ก็ถือว่าดีใจที่ช่วยทีมเก็บชัยชนะใน สาม นัดในใน สี่ นัดได้ก็
ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเพราะว่าแท็กติกของโค้ชค่อนข้างที่จะ จะ
จะดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้แท็กติกในระหว่างสองเดือน

ทุกคนสามารถเรียนรู้แท็กติกได้เร็วแล้วก็ทีมก็ผลงานถึงดีได้
ตอนนี้ เก้าแต้มจากสี่นัดนะครับผมอยู่อันดับสามตารางมันมันทำให้ทำให้ตัวของนิวเนี่ยมีมีกำลังใจที่เป็นการต่อยอดกับทีมชาติไงบ้างครับ
แล้วก็ทีมสโมสรต่างๆเนี่ยมามาช่วยในทีมชาติในรายการนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
เข้ารอบเลยไหมเพราะว่าเราก็มีบาดเรามีบาดแผลกับจีนเราเคยไปชนะจีนที่บ้านเขาแต่เราก็มาแพ้ที่ เอเชียนคัพ ครับก็
ก็เป็นเรื่องที่ดีเราเจอทีมสามทีมที่แข็งแกร่งแล้วในรายการนี้
เราก็อยากจะเอาประสบการณ์ในในในการเจอทีมที่แข็งแกร่งในรายการนี้ ให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วคราวนี้มีหน้าใหม่ๆติดทีมชาติเยอะเลยเป็นไงบ้าง ก็
ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมทีมก็มีทั้งหน้าใหม่ด้วยแล้วก็หน้าเก่าด้วยครับก็
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่มีนักเตะใหม่ๆเข้ามาเยอะที่โชว์ฟอร์มดีในลีกและเข้ามาติด
ก็ก็อยากที่จะจะร่วมงานกับนักเตะใหม่ๆเรื่อยๆครับก็ก็ก็อยากทำให้ทำผลงานทีมชาติออกมาให้ดีด้วยครับ ありがとう。